ขายยาเสพติดพอไปถึงเนี่ยนะคะ

ลูกพี่เนี่ยโอ้โหไหวตัวทันวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ

ยัดลงไปในชักโครก
ปีนหนีเลยค่ะเหลือแต่ลูกน้อง

รักมากเลยรับโทษไปก่อนนะ

ตำรวจก็งัดขึ้นมาได้อีกเพราะว่า
ตอนกดมันกดไม่ลงชักโครกเนี่ยนะคะ ใช่ เยอะเนาะ

นครศรีธรรมราชนะคะไปค้นบ้าน
หลังหนึ่งอยู่ที่ตำบลท่าสาราค่ะ

เสพติดขณะที่เข้าตรวจค้นนะคะ

แต่นายปริญญายีสมันอายุ สามสิบ ปีเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นลูกพี่เนี่ย
วิ่งหลบหนีเข้าไปในห้องน้ำที่ตำรวจเข้าไปอยู่ในห้องน้ำแคบๆเนี่ยนะคะ
ทำไมต้องเข้าไปล่ะเพราะช่วงที่นายปริญญาวิ่งหลบหนีเข้าไปในห้องน้ำ
พร้อมกับถุงยาเสพติดปิดประตูแน่นเลย
เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไปกะว่าปริญญาอยู่ในห้องน้ำแน่ๆปุ๊บอ้าวปริญญาหายค่ะ
ปริญญาปีนหนีออกไปทางหลังคาหลังบ้าน ตรวจสอบในห้องน้ำดูซิ หลงเหลืออะไรอยู่หรือเปล่า
เจอถุงใส่ยาเสพติดหนึ่งห่อใหญ่ค่ะ ปริญญาเขาโยนลงไปในชักโครก แล้วก็รีบไง กดน้ำกดทีเดียว
แต่มันกดไม่ลงเพราะยาเสพติดมันห่อใหญ่ใน ห่อนั้นมีไอซ์ สองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเก้า กรัมและยาบ้าอีกห้าร้อยแปดสิบเม็ด ค่ะ
ตำรวจบอกได้ของกลางและไม่ต้องห่วงนะคะ เมื่อตรวจสอบบริเวณบ้านไปพบปืนยาวด้วยหนึ่งกระบอกเครื่องชั่งดิจิตอลอุปกรณ์การเสพ
ส่วนสัญญาซึ่งเป็นลูกน้องที่ถูกจับกุมตัวได้เนี่ยสารภาพว่าของกลางทั้งหมดเป็นของปริญญาลูกพี่ผมเองครับ
ส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่รับจ้างส่งยาเสพติดตามคำสั่ง